ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ พบเด็กกำพร้าสามคนนะคะ
อาศัยอยู่กับยายหาเช้ากินค่ำแล้วก็ฐานะยากจน
ต้องช่วยยายปลดหนี้ที่ไม่ได้ก่อเกือบห้าแสนบาทค่ะ สารภาพด้วยว่า
เคยถึงขั้นเอายาเบื่อหนูใส่ในหม้อหุงข้าว
เพื่อหวังจะหนีความยากจน ที่บ้านไม้ยกสูงในพื้นที่หมู่สี่
จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่พักพิงของ ห้า ชีวิตด้วยกันนะคะ
มีนางมาลีหนูแก้ววัยหกสิบสี่ปี
เป็นคุณยายของเด็กสามคนที่เลี้ยงดูหลังจากที่พ่อแม่ของเด็กแยกทางกัน
รวมถึงยังมีหลานชายคนโตที่เป็นโรคดาวน์ซินโดรม
ที่ลูกชายทิ้งเอาไว้ให้ช่วยเลี้ยงอีกหนึ่งคนด้วย
ทั้งห้าชีวิตก็ต้องอยู่ด้วยความยากลำบากค่ะ
เด็กต้องช่วยยายทำงานทุกอย่างที่พอจะทำได้
ตั้งแต่ขายลูกชิ้นรับจ้างเก็บขยะ
ได้เงินวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
ก่อนหน้านี้นางสาวจันทภาหนูแก้วหรือว่าน้องต้า
วัย สิบหก ปี เคยไปประกวดร้องเพลงในรายการไมค์ปลกหนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่ชนะค่ะได้เงินรางวัลมา ห้าพัน บาท
และเงินบริจาคอีกกว่า หนึ่งหมื่น บาท ก็นำไปใช้หนี้
แต่ยังไม่พอเพราะว่าหนี้มีสูงถึงเกือบห้าแสนบาท
ต้าเล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะคะว่าสงสารคุณยายมาก
เพราะว่ายายก็อายุมากแล้วแต่ยังคงต้องทำงานหนักอยู่
ครั้งหนึ่งที่เกือบจะเสียชีวิตกันทั้งบ้าน
เพราะว่าน้องสาวค่ะเอายาเบื่อหนูใส่ไปในหม้อหุงข้าว
หวังที่จะจบทุกปัญหาหลีกหนีความยากจน
โชคดีนะคะที่น้องต้าได้กลิ่นแล้วก็เห็นว่าข้าวเนี่ยเปลี่ยนสี
ก็เลยบอกยายทำให้ทุกคนรอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้
ทางด้านคุณยายก็บอกว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกข์ใจที่สุดก็คือเรื่องของหนี้สิน
เพราะว่าลำพังรายได้ปัจจุบันเนี่ยทำยังไงก็ไม่พอใช้
สำหรับใครที่ประสงค์จะให้ความช่วยเหลือทุนการศึกษา
หรือว่าช่วยเหลือเรื่องภาระหนี้สินครอบครัวของน้องต้า
สามารถร่วมบริจาคกันได้นะคะที่บัญชีเงินฝาก
เผื่อเรียกธนาคารออมสินสาขาตรอน
ชื่อบัญชีนางสุรางแบบวา
หรือว่าเด็กหญิงจันทภาหนูแก้วบัญชีเลขที่
ขึ้นให้คุณผู้ชมดูหน้าจอตามนี้เลยนะคะ
เผื่อใครที่มีใจอยากที่จะช่วยเหลือทั้งเรื่องทุนการศึกษา
แล้วก็เรื่องภาระหนี้สินของครอบครัวทั้งห้าชีวิตนี้ด้วย